ทีนี้มาดูเรื่องหนึ่งที่มีการแชร์กันในโลกโซเชียลมีเดีย
คือจริงคุณแม่ของน้องที่หายณตอนนั้นเขามีการโพสต์ในเฟซบุ๊ก
ตั้งแต่ช่วงประมาณหกโมงเย็นของเมื่อวานเนี่ยนะคะ
แล้วก็บอกว่าอยากให้ช่วยตามหาลูกชาย
ลูกชายอายุสิบสี่ปีชื่อว่าน้องเทียน

แล้วลูกหายออกจากโรงแรมตั้งแต่ช่วงประมาณห้าทุ่มครึ่ง

ทีนี้ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมเมื่อประมาณสามชั่วโมงกว่า
คุณแม่โพสต์ว่าเจอน้องแล้ว
แต่น้องเสียชีวิตแล้วนะคะจากอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิด
ที่คุณแม่เห็นที่คุณผู้ชมเห็นโพสต์อยู่เนี่ยนะคะ

คุณแม่คือคุณยุวจิตราวัชระอาภา

แล้วในโพสต์เนี่ยก็ระบุข้อมูลรายละเอียดหมดเลยค่ะ
บอกว่าครอบครัวเพิ่งเดินทางมาถึงโตเกียว

เมื่อวันที่ สิบห้า เมษายน

ทีนี้ตอนดึกคุณแม่โพสต์ไว้ตอนห้าทุ่มสามสิบห้า
บอกว่าลูกชายเดินหายตัวไป

ทีนี้คุณแม่ทิ้งข้อมูลของลูกชายเอาไว้ด้วยนะคะ
ก็บอกว่าน้องอายุสิบสี่ปี
ชื่อชื่อเล่นอ่านว่าเทียน
น้องลักษณะผิวขาวสูงผอมสูง๑หกสิบสองเซนหนักสี่สิบสองกิโลกรัม
คือใส่ชุดนอนใส่เสื้อสีเขียวอ่อน
กางเกงนอนลายสีเทาแล้วก็ใส่รองเท้าแตะบางของโรงแรมออกไป
แล้วอย่างหนึ่งที่แม่บอก
คือแม่บอกว่าน้องไม่มีแจ็คเก็ตไม่มีเงิน
ไม่มีโทรศัพท์มือถือไม่มีบัตรโดยสารรถไฟใด
แล้วสิ่งที่คุณแม่ให้ข้อมูล
คือแม่บอกว่าภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
คือเห็นว่าน้องเดินออกจากห้องพักไปที่ลิฟท์ชั้น
ห้า ภาพนี้เลยชั้นห้าเป็นชั้นที่คุณแม่กับน้องพักอยู่ ภาพนี้นะฮะ
ออกไปตอนห้าทุ่มสามสิบห้าของวันที่สิบห้าเมษายน
แล้วแม่ก็มีการประสานกับทางโรงแรม
ประสานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจตั้งแต่คืนนั้นนะคะ
คือได้รับการดูแลเอาใจใส่มากคุณแม่บอกนะ
คือสอบถามทุกชั่วโมงเลยจนถึงหกโมงเช้า
แล้วแม่ก็มีการเอารองเท้าผ้าใบของน้องเนี่ยนะคะ
ให้สุนัขดมกลิ่นเพื่อไปตามหา
แล้วทีนี้แม่ก็เลยกังวลไงว่าไม่รู้ว่าลูกชายเนี่ย
ประสบอุบัติเหตุหรือว่าจะโดนลักพาตัวหรือเปล่า
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่คุณแม่โพสต์
แล้วก็ให้เบอร์ติดต่อไว้เรียบร้อยแล้ว
ปรากฏว่าเมื่อสามชั่วโมงที่ผ่านมา

ดิฉันขออ่านข้อความสั้นที่คุณแม่โพสต์นะคะ
สวัสดีค่ะขอบคุณมากสำหรับความห่วงใยและกำลังใจ

น้องได้จากไปอย่างสงบสุขด้วยอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิด
ในช่วงเวลานี้ขอความกรุณาทุกท่าน
โปรดให้ครอบครัวได้ใช้เวลาอย่างสงบสุข
เราของงดตอบคำถามและการติดต่อใดๆทั้งสิ้นค่ะ
ซึ่งทางด้านคุณอาของน้องเทียนเนี่ยนะคะ
ก็มีการทวิตข้อความระบุแบบนี้
บอกว่าตำรวจญี่ปุ่นพบน้องอยู่ที่โรงพยาบาล
เมื่อคืนที่ผ่านมาก็คือคืนวันที่ สิบหก เมษา
ซึ่งทางคุณพ่อคุณแม่ไปยืนยันตัวตนที่โรงพยาบาลแล้ว
ตอนนี้อยู่ระหว่างการชนะสูตร
หลายคนนะคุณทัศนัยรวมถึงคุณผู้ชมด้วยแหละ
ก็อยากทราบว่าสาเหตุการเสียชีวิตของน้องคืออะไร
แต่ว่าตอนนี้ทางครอบครัวยังไม่ขอเปิดเผยข้อมูลอะไร
เพราะว่ายังเศร้าเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น
คือเอาจริงมีคนไปคอมเมนต์เยอะ ครับ
บางคนก็แบบไปโพสต์รายละเอียด
แต่ทีนี้อย่างที่บอกค่ะเมื่อทางครอบครัวขอแบบนั้น
ทางสื่ออย่างไทยรัฐทีวีเองก็คือจะรอ
ให้คุณพ่อคุณแม่น้องได้ชี้แจงเรื่องนี้ก่อน

เพราะว่าเขาก็จะมีคนไทยที่อยู่ที่โตเกียว

เอาจริงเวลาเหตุการณ์มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นที่ญี่ปุ่น
ดังนั้นญี่ปุ่นเขาก็จะต้องรอให้การชนะสูตรอะไรออกมาเรียบร้อยก่อน
ถึงจะเปิดเผยเรื่องของสาเหตุต่าง
แต่ในคอมเมนต์ก็มีบางคนเข้าไปพิมพ์เอาไว้เหมือนกัน
แต่ยังไม่สามารถสรุปได้อย่างแน่ชัด ใช่ค่ะ